สำหรับการแข่งขันในปีหน้าครับ
เป็นโทรเมนต์ที่ช่วงหลังจัดการแข่งขันต่อเนื่องมา

เราคว้าแชมป์ไปแล้วคุณอริสักเบนจาสิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็บอกถึงผลงานของทีมไทยว่า
เป็นไปตามความต้องการที่อยากให้นักเตะหน้าใหม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
กับเกมระดับนานาชาตินะครับก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งหลายคนทำผลงานได้น่าพอใจแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกำลังสำคัญในวันข้างหน้าด้วย
แน่นอนว่าจะเป็นครั้งที่สำคัญมากในการเตรียมทีมเพื่อลงแข่งขัน
ซอลชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบ
ซึ่งเป็นการคัดเลือกทีมไปฟุตซอลโลก
และตอนนี้ก็มีการทาบทามนะครับทีมชาติประตูเกส
แชมป์ยุโรปรวมไปถึงสองทีมหัวกะทินะครับ

แล้วก็ญี่ปุ่นมาร่วมการแข่งขัน
ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ปีหน้าเน้นย้ำนะครับ
คือญี่ปุ่นจะเดินทางมาเล่นกับทีมไทย
อุ่นเครื่อง สอง นัดนะครับ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ปีหน้า